เป็น นางเอกที่มัก โพสต์รูปออกกำลังกาย คุณไอ้ขวัญเนี่ยเขาชอบโพสต์ภาพออกกำลังกายไหนคะ ไหนคะ อืม
พร้อมใบหน้าสดใสแบบว่าเหมือนเอาจริงไม่แต่งหน้าเนี่ย นะให้ผ่านอยู่เสมอเนี่ย อืม
ขวัญอุสามณีเนี่ยนะฮะล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็เจอคนมาคอมเมนต์ว่า ทำไมดูแก่จัง ซึ่ง ขวัญนาง บอกเรื่องนี้นางจะยอมไม่ได้อืม โหดร้าย

นางเข้าไป เม้นตอบคำถามสุด เดี๋ยวก่อน

งานนี้ชาวเน็ตนี่ก็ต่างออกมาปกป้อง

สวยจริงนางยังสวยอยู่นาง ยังเป๊ะอยู่ สวย

แล้วก็เป็นคนที่ไปออกกำลังกายหน้าสด

อะช่วย ตอบ มา ฉัน บางทีมันอาจจะต้องมาคู่ กัน

ฟิลเลอร์ต่างๆเนี่ย เขาชอบ อันนั้นต้องฟิลเลอร์

จริงแก่จัง ไม่ทำไมตัวจริงสวยกว่าในทีวี หรือทำไมในทีวีสวยกว่าตัวจริง เสียเซลล์อ๋อ
คะพี่พี่เอาแบบไหน ตัวจริงสวยกว่าในทีวี
ตัวจริงไม่เห็นสวยเหมือนในทีวีช็อกนะคะคุณแสดงว่าฟิลเตอร์ล้วนๆไง อย่างคุณแม่
มดเป็นคนขึ้นกล้องคือทำ คุณดี กล้องรับ อ่าก็ ตอแหละไม่มีแองจี้พูดเหมือนหลอกกูไปตบอย่างนั้นนะ เหมือนหลอกกู ไปตบ ไปแหวงนู่นเมย์เป็นนางเอก มาแหวงมาถึงฉันทำไมมันขุดหลุม ไม่ใช่อยู่ดีก็ดึง มาเฉย เอาตรง เพราะคุณ แม่น่ะ ร้อยทั้งร้อยอะ มอง คือหนูเจอคุณแม่ทุกวันไง แต่เวลา เออ

มันสวย คือ ก็เกิด มากล้องรัก คุณแม่เขาฉ่ำ ตลอด แล้ว ไม่ได้กล้องรักฟิลเลอร์อันนี้กูฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์นั่นน่ะ

ถ้าอย่างนั้นมันแยกไม่ออกระหว่างช่องสามสิบสองหรือช่อง
สิบ ตอนนี้พ่อฉันเป็นประธานในสภาอยู่
มันแยกไม่ออก ประเด็นมันอยู่ตรงนั้น

แยกไม่ออก เออเดี๋ยวต้องดูซะหน่อย ดังนั้นมันสำคัญหมดพี่ทั้งฟิลเตอร์และฟิลเลอร์
คำถามคือฟิลเลอร์กับฟิลเตอร์อันไหนสำคัญกว่ากันตอนนี้

ถูกต้องป่ะ ส่วนใหญ่คนทั่วไปก็บอกว่าอืม

แต่บางคนอะตัวจริงหล่อมากดาราบางคนนะตัว จริงหล่อมากแต่แบบ อืม ถ่ายรูปไม่ขึ้น

ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างมาทางไลน์สิ ไม่ไม่ต้องทางนี้ไง คือก็ไม่รัก โอ้ยเอาอีกแล้วเนี่ยพี่อะ
พี่เนี่ยหาทำอยู่เรื่อยเลยอะอืม